ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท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

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต

ประสบความสำเร็จไปบ้างมากน้อยแตกต่างกันไป
เพราะว่าผู้ชายชื่อเพิ่มภูมินี่แหละ
เขาจะพาเราขับเคลื่อนไปถึงเงินล้านหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เขามีต้นทุนอยู่แล้วหนึ่งแสนบาทนะคะ
ทำให้หัวใจเราทั้งในสตูนแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
พองโตแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเขาคนนี้เหลือเกิน
โอ้โหคราวที่แล้วนี่เรียกว่าหัวใจแทบหยุดเต้น

เพลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสนบาท
คุณเพิ่มภูมิร้อง

หนุ่มล้านนาผู้ฟันฝ่ามรสุมชีวิต
ถ้าเป็นนักมวยนี่เป็นการก้าวขึ้นสังเวียนเป็นครั้งที่สาม
ชกป้องกันตำแหน่งมาแล้วสองครั้งชนะ

วันนี้เป็นการชกครั้งที่๓
ณตอนนี้พี่มาถึงเพลงที่หก
จนมีหนึ่งแสนบาทตรงนี้
พี่คิดว่าหนึ่งล้านยังไกลเกินฝันของพี่อยู่ไหมคะ

หลายท่านบอกว่าผมจะเดินทางมาค่อนทางละ
แต่ความรู้สึกของผมเลยเนี่ยเรากำลังเพิ่งเริ่มนิดนึง

เพราะว่ากว่าจะถึงล้านนี่มันต้องอีกเก้าแสน

แต่ว่าถ้าคิดเป็นเพลงสี่เพลงนี่
ถ้าเราคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรมั่งเรารู้เนี่ยมันไม่ไกลแน่นอน

แต่ว่าตอนนี้พี่มีอุ่นใจอยู่ละหนึ่งแสนบาท
ถ้าสมมุติพี่หยุดเลยตอนนี้เงินหนึ่งแสนบาทของพี่ตรงนี้

เบื้องต้นก็คือต้องไป จ่ายค่าเทอมนั่นเขาก่อนค่าเข้าเรียน

ตอนนี้ค่าเข้าเรียนมหาลัยใช่ไหมคะ

ตอนแรกแกแกสอบแกติดละ แกได้สาขาที่ต้องการแล้วก็แกก็ร้องไห้สามวันสามคืนตานี่บวม

ก็ไม่มีตังค์ครับติดแต่ไม่มีตังค์ครับ

ก็คือตอนนี้แหละจุดเปลี่ยนของชีวิตน้องดาวเนี่ยจะได้จ่ายค่าเทอมหรือไม่
ก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องของวันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจาก

เพราะว่าตอนนี้มีแสนนึงเนี่ยถ้าหยุด ก็ได้แสนนึงแต่ถ้าเกิดสู้แล้วร้องผิดก็ยังเหลือต้องห้าหมื่น

ก็ค่าเช่าห้อง แล้วก็นี่นี่ก็คงบางส่วนก็ต้องที่เราผัดผ่อนเขาไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
เพราะเราผัดผ่อนมานานนี่เราต้องไปให้เขาบ้างเป็นบางส่วน

เพราะงั้นไม่งั้นเราก็จะพวงอยู่ตลอด

ไม่สบายใจก็จะมาทุกข์ใจอยู่ตลอด

มาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวก็มาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็กลับมาเครียดอีก

เอาล่ะวันนี้แหละนะคะเราจะได้รู้กันว่า จุดเปลี่ยนของชีวิตคุณพี่เพิ่มภูมิจะเกิดขึ้นไปในทิศทางไหนนะคะคุณผู้ชมเอาใจช่วยเขาด้วยนะคะ
ครับวันนี้เขามาเริ่มต้นด้วยเพลงที่
ถ้าวันนี้เขาทำได้ไปเรื่อยเนี่ยผมว่าเขามีสิทธิ์ไปถึงเพลงที่สิบเราจะได้เห็นเพลงที่สิบแม้กระทั่งเพลงที่เจ็ดเองก็นานมากแล้วไม่มีใครเดินทางมาถึงเพลงที่เจ็ดนี้นะครับหลายเดือนทีเดียวเพราะฉะนั้น ตั้งใจดีๆนะครับคุณเพิ่มพูน
ค่ะวันนี้เช่นเดิมนะคะมีคุณภรรยากับคุณลูกสาวมาเชียร์อีกเช่นเคยค่ะสวัสดี

เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับตั้งแต่วินาทีนี้ พร้อมนะครับคุณเพิ่มภูมิผมอยากได้ฟังเสียงคุณเพิ่มภูมิอีกครั้งหนึ่งว่าสู้หรือไม่สู้ครับ

และก็มาถึงเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
ถ้าพร้อมครับ อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท มาเลยครับ
ถ้าลืมเรื่องมูลค่าไป ถามว่าเพลงนี้เป็นไงคุณเพิ่ม
เคยพอพอร้องมามั่งแต่ว่ามาช่วงหลังนี้เราไม่ได้สนใจเลยครับ

เพลงที่ผ่านมากับเพลงนี้ถือว่ายังไงครับเพลงนี้

ความยากง่ายคือถ้าเราร้องมาชินชินปากมันก็ไม่เท่าไหร่

เราไม่ได้ร้องมานานนะ มันก็ต้องขอขอเวลาตัดสินใจหน่อย
ถ้าคุณเพิ่มภูมิคิดว่าไม่ไหวแล้วไม่เสี่ยงดีกว่า
อยากจะหยุดตอนนี้นะครับก็หนึ่งแสนบาทแน่นะครับ
แต่ถ้าตัดสินใจที่จะสู้ต่อเพื่อจะคว้าสองแสนแหมมันก็เยาวยวน

เพราะว่าคุณเพิ่มภูมิยังมีตัวช่วยเหลืออีกสองตัวที่ผมบอกไปแล้วเนาะ
ยังมีข้ามเพลงนี้กับเพลงเก่งกับได้ฟังเพลงโจทย์หนึ่งท่อน
กับร้องผิดหนึ่งคำกับเปลี่ยนเพลงซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีทั้งนั้นเลย
ซึ่งถ้าจะเสี่ยงก็น่าจะเสี่ยงอยู่นะฮะ
คุณพระพลต้องตัดสินใจให้ดี
ฟังไปแล้วครับอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณเพิ่มภูมิ จะสู้หรือจะหยุดครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ

ยังแข็งแกร่งและห้าวหารเหมือนเดิม
เหลือเลือกได้อีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทำไม

ตอนนี้ไม่ได้เจอมานานหลายเดือนเหมือนกัน

เป็นเหตุผลทางด้านของแรงบันดาลใจ

เคยฟังคุณสามีร้องเพลงนี้บ้างไหมคะ
เคยร้องแต่นานแล้วค่ะ
ใจลึกคุณภรรยาอยากให้คุณสามีใช้ตัวช่วยไหมคะในเพลงนี้

ในเมื่อตัดสินใจที่จะไม่ใช้ตัวช่วย
จะสู้แบบห้าวหาร
พวกเราคะ ให้กำลังใจกันหน่อยดีกว่า
คุณเพิ่มพูนสู้สู้สู้สู้
สู้สู้ สู้สู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับ
เพลงที่เจ็ด มูลค่า สองแสนบาท
สมาธิ พร้อม เพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่เจ็ด เพลง มาครับ
ต้อง
จากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามา
หนุ่มทบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นด้ายปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนพี่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์

ยาวีกับบ่าวอีสานส่งยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
เทือกเขาบูโด ทาบทะมึนไกลมากมายความลับ
กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคือทอดบ้านเด

มือไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไม่ไม่เหมือนวันที่แล้ววันนี้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นกว่าเยอะ
คือตอนนี้เป๊กก็ยังไม่รู้ว่า
พี่ร้องผิดหรือร้องไม่ผิด
แต่ว่าสิ่งต่อไปนี้ที่จะเกิดขึ้น

ถ้าสมมุติพี่ร้องผิดจริง
พี่เพิ่มภูมิสัญญากับทางเราได้ไหม

ที่รีบคนเราครับ
คุณคุณภรรยาดีกว่า

แต่ไม่เป็นไรเนอะเขาก็สู้มาจนโอ้โหนะ
ค่ะ ดาวล่ะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าวันนี้เขาพลาด
พี่ยังจะรักเขาเหมือนเดิมไหม รักค่ะ
ก็ตัดสินใจ อยู่ร่วมกับเขาแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
ไม่ว่าจะดี จะร้าย จะเป็นยังไง
พี่ก็ยังจะรักผู้ชายคนนี้อยู่เสมอไป
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดค่ะจะสู้
จะสู้ไปด้วยกันเนอะ ค่ะ
เอาละครับเรายังไม่รู้นะว่าจะร้องได้หรือว่าร้องผิด
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของคุณเพิ่มภูมิผู้ร้องนะฮะ
มาเพลงที่เจ็ดมูลค่า สองแสนบาท
คุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาละครับ เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณเพิ่มภูมิ ร้อง
คุณป้อง
คุณคุณร้อง
คุณพ่อบู๊ฌคุณรอง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต